เมื่อวานนี้นะครับมีแข่งขันหนึ่งคู่ด้วยกันเกมที่ ขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับ
ตอนแรกก็ผู้ตัดสินยังไม่เป่านะครับแต่ว่าสุดท้ายนั้น
มาเป่าแล้วก็เป็นทางด้านยาเซียอิสลามียิงเข้าไปนะครับ อ่า
เปลี่ยนจากอิฟซันเมโลมาเป็นยาเซียอิสลามีนะครับ
หลังจากพลาดมาสองนัดแล้วนะครับสำหรับอิฟซัน
แต่ว่านาทีห้าสิบเจ็ดครับอิสซันเมโลก็มาแผงฤทธิ์นะครับ
เลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงหักข้อเข้าไปให้ขอนแก่นนำสองศูนย์
ช่วงเวลาที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมขอนแก่น
เอาชนะสุพรรณบุรีไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
เก็บเพิ่มเป็นยี่สิบสี่แต้มขึ้นมาอยู่อันดับสิบ
ส่วนสุพรรณบุรีนั้นยังอยู่ในโซนตกชั้นมีสิบหก สิบหกแต้มเท่าเดิมนะครับ
ส่วนเกมในวันนี้ครับพี่เจครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ
มีคู่บิ๊กแมชสำคัญเลยนะครับซุปเปอร์บิ๊กแมช
เมืองทองยูเนเต็ดอันดับสี่พบกับบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
จ่าฝูงที่ไม่แพ้ใครมาแล้วเจ็ดนัดติดนะครับ
ความพร้อมเกมนี้ของเมืองทองจะหมดสิทธิ์ใช้งานพิชาอุทรา
กองกลางคนสำคัญที่ติดโทษแบนแต่จะได้ทางลูคัสโฮชา
พ้นโทษแบนกลับมานะครับส่วนที่เหลือก็ยังอยู่กันครบ
นำโดยวิรเทพป้อมพันธ์วิลเลียนป๊อปแล้วก็เฮลลี่อาเนเยที่
ปลดล็อกประตูแรกให้กับทีมได้แล้วนะครับในนัดที่แล้ว
ส่วนทีมเยือนบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานดีกาว
ที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็สุประชัยใจเด็ด
กองหน้าคนสำคัญที่ติดโทษแบนนะครับส่วนแข้งตัวหลักรายอื่นก็ยังอยู่กันครบ
ทั้งสุปโชคสารชาติศาสลักหายประโคนแล้วก็เจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทัน
ที่จะกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งนะครับ ดูสถิติคู่นี้นะครับ
นับเฉพาะในไทยลีกเมืองทองกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
พบกัน ยี่สิบสาม นัด เมืองทองชนะ สี่ เสมอ สิบ
แล้วก็ทางฝั่งบุรีรัมย์เองชนะไปเก้าด้วยกันนะครับ
ก็มีสีสันนอกเหนือจากเรื่องของผลการแข่งขันแล้วเนี่ย

คุณกรุณาชิดชอบหรือว่าป้าตายรองประธานสโมสร

ซึ่งก็มีเรบินซูลาก้ากองหลังนรึบดินวิรวัฒโนดมกัปตันทีม

ในเกมที่บุรีรัมย์เอาชนะแบงคอกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์
คุณกรุณาก็ตกลงกับต้นนรบดินถึงเรื่องการแจกโบนัสนะครับ
ก็คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเป็นคลิปที่สนุกสนานเฮฮามาก
แต่ว่าเกมกับเมืองทองเนี่ยไปสู้เอาเองนะ
คือถ้าคุณยิงได้คุณก็เอาไปลูกละสามแสนนักเตะว่าเอา

พวกนี้เขาก็คุยกันนักบอลเขาบอกว่านี่ไงรวมแล้วเป็นล้าน

อันนี้คือสนุกเฮฮาแบบขำขันขิงกันไปขิงกันมา
ฝั่งเมืองทองคราวนี้เป็นข่าวออกมาก็ยอมไม่ได้
ล่าสุดเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าชนะบุรีรำอัดฉีดหนึ่งล้านบาท
เอาผลชนะพอ นะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าเกมจะเดือดแค่ไหนนะครับ ครับ ครับ
ก็ย้ำโปรแกรมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันเสาร์นี้นะครับ
ก็คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับหนองบัวพิชยา เอฟ ซี พบกับ
แบงคอกยูไนเต็ดนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของฟุตบอลหญิง
ทีมชาติไทยนะครับที่กำลังเตรียมทีมอยู่ในศึกชิงแชมป์
เชียสองพันยี่สิบสองรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับที่จะพบ
กับทีมชาติญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้สามโมงนะครับล่าสุดก็
พบนักเตะติดโควิดสิบเก้าหลายคนนะครับทางทีมชาติไทย
หรือว่า เอฟ เอ ไทยแลนด์ เนี่ยก็แจ้งมาแต่ว่าไม่ได้แจ้ง
จำนวนผู้ติดเชื้อว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับอย่างไร
ก็ตามจำนวนนักกีฬาที่ผลตรวจเป็นลบหรือว่าไม่ติดเชื้อ
ยังมีจำนวนเพียงพอสำหรับลงแข่งขันในวันนี้
นะครับที่ทาง เอ เอฟ ซี กำหนดไว้ว่าจะต้องส่งผู้เล่นไม่
น้อยกว่าสิบสามคนลงแข่งขันนะครับ อะก็เป็นกำลังใจ
ให้นะครับเป็นเกมที่ถามว่าสำคัญไหมก็แน่นอนสำคัญทุก
นัดแหละแต่ว่าวันนี้เราก็เน้นประสบการณ์เพราะว่าถ้าเกิด
ว่าเราแพ้แล้วออสเตรเลียเนี่ยเข้ารอบรองชนะเลิศเนี่ยยังไง
พื้นที่สุดท้ายมันเปิดให้เราต้อง เพย์ออฟ อยู่แล้วก็คาดการณ์ได้ว่าเราคง